มาดูต่อกันที่สาวเบลล่ากันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากที่หลายคนบอกว่าเคลียร์กันไปแล้ว
ตอนนี้กลับมาโลกสดใสสีชมพู ที่หนึ่งในดวงใจ
คือเป็นคำถามที่พี่แจ๊คยื่นไมค์ถามเขา
แล้วคือแชร์เป็นไวรัลกันเยอะมากเลยนะคะ
นี่ความรู้สึกของเบลล่ารานีหลังจากที่พี่เวียออกมาสัมภาษณ์กรณีน้องชิงชิง
วลีเด็ดคำตอบคือเบลล่าคือที่หนึ่งในใจคนเดียวมานานแล้ว
งานนี้เจ้าตัวบอกว่าฟังแล้วก็เขินเหมือนกันนะคะ
ส่วนกระแสข่าวระหว่างเธอกับสาวชิง
ยืนยันตามที่เคยพูดไปนะพี่
บอกว่าบอกปัดเลยที่มาสัมภาษณ์คราวที่แล้ว
ที่หลายคนมองว่าเออเบลล่าเนี่ยตั้งใจจะสั่งสอน
รุ่นน้องด้วยการวางบอมให้มันเรื่องใหญ่ให้คนไปโจมตีฝั่งโน้นหรือเปล่า
ไปฟังเบลล่ารานีเคลียร์เรื่องนี้หน่อยสิคะ คนเขามีความสุข สวยนะดูสดชื่น
พูดไปตามเหมือนแบบสิ่งที่สิ่งที่ตัวมันเป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับตัวเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเบลอะไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ตัวพี่เขาก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะ คนที่น่าจะสบายที่สุดสบายใจที่สุดน่าจะเป็นแฟนคลับ
ตามความจริงมากกว่าค่ะ คือเบลไม่ไม่ใช่คนที่พอมีข่าวออกมาปุ๊บจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็ต้องรู้จักรู้จักแบบพี่เขาประมาณนึง
ก็นิดหน่อยค่ะเป็นใครก็เขินมั้งค่ะ
สุดท้ายก็คือพี่เวียก็ที่หนึ่งในใจไหมคะ ค่ะ

ความรู้สึกตอนสัมภาษณ์เบลล่ากับข่าวนู้นกับข่าวนี้คนละฟิลเลยเนาะ

เห็นภาพน้องชิงชาวเน็ตก็บอกเลยว่า
ไม่ให้ได้ใช้ชิงได้พักเลยจ้า

ที่เด็ดกว่านั้นคือแคปชั่นใต้ภาพค่ะ
ชิงเขียนเอาไว้เขาบอกว่าเขียนแบบฟิลมโน
มือคืออะไร มือคืออะไรอะอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะไปเจอหนุ่มต่อก็ให้สัมภาษณ์เคลียร์ชัดมาก
บอกเอาจริงผมจำไม่ได้หรอกว่าใครเป็น
เพราะว่าน้องมาขอถ่ายรูปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนแคปชั่นน่าจะเป็นการตั้งให้สอดคล้องกับภาพมากกว่า
ตัวเองเนี่ยเพิ่งรู้จักชิงจากข่าวนี้แหละ

แล้วก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าต่อธนภพกับชิงชิงไม่ได้รู้จักกัน โอ้นะคะ